ว่าเรื่องนี้หลายคนติดตามอยู่ทางรถปลดทุกข์เราเองเนี่ย
ก็ได้เชิญทั้งสองคนออกมาพูดคุยในรายการด้วยนะคะ

คือลุงพายับเนี่ยคือผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคอมพลึกมานานกว่า ยี่สิบ ปี

อยากที่จะบริจักษ์ดวงตาของตัวเองให้กับน้องยุ้ย
ซึ่งน้องยุ้ยเนี่ยเป็นผู้บกพร่องทางสายตาหรือว่าพิการทางสายตามาเจ็ดปี
ก็ตั้งใจว่าไหนตัวเองเนี่ยก็อยู่มานานแล้ว

อยากที่จะใช้ชีวิตที่เหลือช่วยเหลือคนอื่น
ทีนี้ตกลงกันว่าจะบริจักษ์ดวงตาของลุงพยับให้กับน้องยุ้ย
แต่ปรากฏว่าในเรื่องของกระบวนการในเรื่องของกฎหมายมันทำไม่ได้
เพราะมันยังมีเรื่องของการบริจาคร่างกาย
หรือบริจาคอวัยวะจากคนเป็นสู่คนเป็นเนี่ย

พยับก็เลยไม่สามารถบริจาคให้กับน้องยุ้ยได้

เขาก็แห่ไปให้กำลังใจน้องยุ้ยกันล้นหลาม
แต่น้องยุ้ยเองก็กำลังใจดีบอกว่าไม่เสียใจเลย

ชายใจบุญที่ป่วยเป็นโรคอำมพลึกมานานกว่า ยี่สิบ ปี

ในอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
พยับเองก็ไม่เสียความตั้งใจนะ
ถึงแม้จะไม่สามารถบริจาคดวงตาให้กับน้องยุ้ยได้
แต่ตอนนี้มีเป้าหมายครั้งใหม่แล้วนะคะ

จะเตรียมบริจาคอวัยวะและร่างกาย
ให้กับโรงพยาบาลพนมสารคาม

แล้วก็จะได้เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาของนักศึกษาแพทย์ด้วย

เพื่อแจ้งความประสงค์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ทำไม่ได้นี่ยัง
เสียใจเสียดาย สงสารเขานะ อืม

ได้ อืม อย่างนั้นหรือ

กายให้เป็นอาจารย์แพทย์เลยโรงพยาบาลไป อืม
จันทร์เนี่ยว่าจะไป โรงพยาบาล เหรอ

ส่วนแล้วก็ ยกร่างให้เป็น เป็นไป
เป็นอาจารย์อาจารย์หมออาจารย์อะไรเงี้ยให้ อาจารย์ใหญ่ อืม ทำไม
คิดงั้นน่ะ ก็ไหนๆเมื่อเรา ที่จะเอาดวงตาออกก่อนไม่ได้แล้วก็ไหนๆเราตั้งใจอันนี้ไม่ได้แล้วก็เอาอันโน้นไปแล้วก็ไหนๆอันโน้นก็จะไปทำอันโน้นไปอันนี้
ไม่ได้แล้วก็ ครับ ตัดสินใจ เพราะอะไรงั้นนะเพราะอะไรตัดสินใจ

ก็ถือว่าความประสงค์ต้องการตกลงกันว่าอยากจะให้อีกคนนึง

เขาบอกว่าทางการแพทย์มันผิดหลักมนุษยธรรมนะคะ
เพราะว่าการบริจาคอวัยวะจากคนเป็นสู่คนเป็น

อีกทั้งกฎระเบียบหลายอย่างมันก็ยังทำไม่ได้
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าลุงพยับเองก็เลยมีเป้าหมายใหม่
ส่วนทางด้านของน้องยุ้ยเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านก็แห่มาให้กำลังใจกันล้นหลามเลยนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่รู้ข่าวว่าสุดท้ายไม่สามารถรับบริจักษ์ดวงตาได้
แต่น้องยุ้ยบอกเลยว่าไม่เสียใจเลยนะ
แล้วทราบซึ้งใจแล้วก็ขอบคุณลุงพยับซะด้วยที่ตั้งใจ
มีความตั้งใจดีที่จะเสียสละดวงตาให้กับเธอ
ขอบคุณหน่วยงานต่างไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าเอกชน
แล้วก็ผู้ใจบุญทุกคนเลยที่บริจาคเงินแล้วคอยช่วยเหลือ
เพื่อครอบครัวเพื่อลูกๆค่ะ ก็ไม่เสียใจนะคะ เพราะว่าก็เคยเผื่อใจไว้แล้ว แบบลุงแกก็ทรมานมามากเยอะแล้วนะคะ แบบไม่เสียใจแล้วค่ะ เพราะว่าที่ผ่าน

ทำบุญที่วัดในจังหวัดนครราชศรีมาเพื่อจะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร

บางส่วนที่ได้รับบริจาคมาเอาไปบริจาคต่อให้กับผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก
เพื่อเป็นการทำดีแล้วก็แบ่งปันความช่วยเหลือแก่คนอื่นด้วย
ทีนี้หลายคนก็ถามว่าแล้วเรื่องของตาดวงตาเนี่ยจะทำยังไง
ยุ้ยบอกว่าก็จะรักษาอย่างต่อเนื่องล่ะค่ะตามที่คุณหมอนัด
ก็ยังเชื่ออยู่นะว่าสักวันปฏิหารอาจจะเกิดขึ้นทำให้เธอกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง
แต่หลังจากนี้เธอก็ไม่ย่อท้อนะคะจะไปฝึกอาชีพสำหรับผู้พิการ
เพื่อจะได้หางานทำเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว
รวมถึงยังมีอีกหนึ่งความตั้งใจของน้องยุ้ยก็คือ
จะนำเงินที่ได้รับบริจาคจากผู้ใจบุญ ห้าหมื่น บาท
ไปบริจาคต่อให้กับโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำในสัปดาห์หน้าด้วย
จะได้ให้โรงพยาบาลนำเงินไปซื้อเครื่องมือแพทย์หรือว่าเวชพันธุ์
ส่วนเงินบริจาคที่เหลือจะขอเก็บเอาไว้สร้างบ้านแล้วก็เป็นทุนการศึกษาของลูก
รวมทั้งใช้จ่ายในชีวิตประจำวันต่อไป
ต้องบอกว่าหัวใจของผู้ป่วยทั้งสองคนนี้สวยงามมาก
คือเรามักจะเห็นเรื่องดีเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องของน้ำใจน่าประทับใจแบบนี้
จากคนที่บางอย่างเขาขาดหรือบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเขามีความบกพร่อง
แต่จริงแล้วหัวใจเขาไม่ได้บกพร่องเลย
ก็อยากให้ทุกคนที่เรามีร่างกายครบ สามสิบสอง เนาะช่วยกันแบ่งปันกันแบบนี้บ้าง